จากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายไปปล้นชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อสองแห่ง
ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะฮะวันที่สองที่ผ่านมา
ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวได้ครับแต่ว่าระหว่างที่นำตัวออกมาจากห้องขัง
เพื่อไปสอบสวนเพิ่มเติมคนร้ายสะบัดตัวออก

โดยไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านขับหนีไป
แต่นี่คือภาพวงจรปิดขณะที่เขาไปปล้นก่อนนะก็

เนี่ยฮะแล้วก็ไปปล้นไปขู่พนักงานเอาเงินไป
เขาได้เงินรวมสองแห่งสามพันบาท
คุณผู้ชมครับนะฮะตำรวจเขาก็สามารถจับกลุ่มตัวได้ทันควันเหมือนกันนะครับ
คนนี้ชื่อว่านายเอคิเนหันนาอายุสี่สิบสองปี
อันนี้คือสภาพตอนที่จับกลุ่มได้เนี่ย
นำตัวไปชี้จุดไปทำแผนต่างนะครับ
หลังจากที่ก่อเหตุใช้ปืนปลอมบุกจี้
ร้านสะดวกซื้อสองแห่งได้เงินไปสามพันก่อนหลบหนีไป
ตำรวจตามจับกลุ่มได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอมวกเหล็ก
นำตัวไปดำเนินคดีต่อที่สพสละบุรีครับ

นะฮะสามทุ่มตำรวจนำตัวผู้ต้องหาออกมาจากห้องขัง

นายเออาศัยจังหวะนั้นเนี่ยสะบัดออกจากมือของตำรวจครับ
ตำรวจก็พยายามตามไปอย่างกระชั้นชิด
นายเอ๋หลบหนีไปได้มีการไปขโมยรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำ
ทะเบียนหนึ่งกไก่ชกชห้าแปดหนึ่งเก้าพระนครศรีอายุทยาของชาวบ้าน
ที่จอดไว้หน้าหมู่บ้านสะสิทรสิบ
ซึ่งชาวบ้านเขาจอดไว้แล้วกุญแจมันเสียบค้างอยู่
นายเอเห็นขโมยไปขับไปทางอำเภอเสาไห้ครับแต่ว่ามีกุญแจมืออยู่นะครับ
แล้วก็ไปจอดที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็หลบหนีการจับกลุ่ม
ระหว่างนั้นเอ๋เนี่ยไปเจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายธเนศ
นายธเนธเป็นคนดูแลห้องเช่าตรงนั้น
ทำทีไปถามว่ามาหาญาติญาติอยู่ห้องตรงนั้นตรงนี้นะฮะ
แล้วก็ทำใจดีสู้เสือไปขอบุหรี่นายธเนธสูบหนึ่งมวล
อันนี้คือนายธเนธนายธเนธผะสายตาไปเห็นอ้าวทำไมมีกุญแจมือ
นายเอก็ตกใจว่าเอ้ยมีคนเห็นแล้วก็เลยขับรถต่อไปครับ
่งหน้าไปทางถนนสายเสาให้สละบุรีตำรวจก็ไล่ล่าพร้อมกับประสานงาน
เพราะว่าได้มีข้อมูลจากพลเมืองดีแจ้งเข้ามาเป็นระยะด้วยนะครับนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจได้โพสต์เรื่องราวลงในเพจของสละบุรี
แล้วก็ติดแฮสแท็กว่าช่วยกันแชร์มีรางวัลหนึ่งหมื่นบาท
ผู้แจ้งบ่อแสเกี่ยวกับผู้ต้องหาชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อชื่อว่าในเอ นะฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ย ยังหลบหนีอยู่อะใครเห็นในเอตามรูปนี้ นะฮะ
ให้แจ้งไปมีรางวัลนำจับให้หนึ่งหมื่นบาทนะ
ทราบบ่อแสโทรไปครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หกพัน หรือว่า
ตามหมายเลขที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้ยังตามจับกลุ่มตัวในเอไม่ได้นะครับ
ช่วยกันแจ้งช่วยกันจับตาดูหน่อยนะคะ